ช่วงนี้ขอยกพื้นที่ให้กับลูกไม้ใต้ต้น
ลูกไม้ใต้ต้นคำนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการเข้าวงการตามรอยคุณพ่อคุณแม่นะ
วันนี้ขอยกเอาแก๊งคุณพ่อซุปตาที่เขาคอยซัพพอร์ตลูกแล้วก็ถ่ายทอดแนวทางชีวิต
ให้ลูกเนี่ยได้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ
ก็คือซัพพอร์ตสนับสนุนแบบนั้น
ถูกต้องแล้วค่ะขอเปิดกันที่บ้านพระเอกบุญชูคนซื่อพี่หนุ่มสันติสุขจ้า
บ้านนี้เขาสีแบบชายสี่แต่ไม่ใช่หมี่เกี้ยวนะคะ
ลูกสามจ้ะรวมพ่อไปด้วยก็เป็นสี่คนนะคะ
ลูกชายคนโตเนี่ยชื่อน้องโฟกัสโอ้โหคนนี้เรียนเก่งมากคุณผู้ชม
เรียนเก่งขนาดที่ว่าได้ทุนมหาวิทยาลัยชื่อดังทั้งในไทยและต่างประเทศ

ใช่ค่ะส่วนน้องฝาแฝดสองหนุ่มนี่เป็นฝาแฝดกันนะคุณผู้ชม

ใช่สองหนุ่มเนี่ยเขาเน้นด้านดนตรีถอดแบบคุณพ่อมาแบบเป๊ะ

ซึ่งพี่หนุ่มบอกว่าเลี้ยงลูกด้วยความเข้าใจนะแล้วก็คอยสนับสนุนในสิ่งที่ลูกแต่ละคนถนัดโดยที่ไม่บังคับและไม่เปรียบเทียบ

จริงนะคะต่อเนื่องกันเลยดีกว่า

เอ้าคุณผู้ชมเข้าร้านสะดวกซื้อใครจะไปคิดว่าจะได้เจอน้องแมมโบ
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพี่แซมยุรนันนี่คือลูกชายดาราดังนะ

ยืนคิดเงินอย่างคล่องแคล่วนี่แหละค่ะหน้าเคาน์เตอร์แบบนี้เลยค่ะ
หลายคนก็แอบสงสัยว่าเป็นคอนเทนต์หรือว่าเรื่องจริง
ซึ่งพี่แซมเองนะคะก็โพสต์ลงโซเชียลตัวเองอธิบายนะคะบอกว่า
จะทำอะไรต้องรู้ให้จริงและทำให้จริงไม่เลือกงานไม่ยากจนค่ะ
นี่คือคำสอนที่พี่แซมบอกกับลูกชายเสมอนะคะ
เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตให้รู้ค่าของเงิน
แม้ว่าครอบครัวจะร่ำรวยขนาดไหนก็ต้องทำงาน
ลูกชายคนเดียวของพี่ดูสัญญาค่ะหนุ่มหล่อเนื้อหอม
บอกเลยคนนี้จับตามองดีอุ้ยพระเอกคนใหม่ของวงการนะป้า

หล่อมากกไก่ล้านตัวคุณผู้ชม
ป้ายกป้ายไฟให้เลย ป้าเชียร์สุดใจลูก

ขอย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะชื่อของน้องเอ็มสันเพชรนะคะ
ก็ทำให้หลายคนได้เห็นมุมมองในความเป็นพ่อไง
ที่น่าชื่นชมของพี่ดูไงกับการเลี้ยงดูลูกสไตล์แบบไม่ใช่การสอน
หรือว่าการออกคำสั่งแต่ว่าเน้นทำให้ดู
ซัพพอร์ตแล้วก็ให้อิสระนะคะ
รวมไปถึงปลูกฝังการใช้ชีวิตที่แบบเรียบง่าย
แม้ว่าจะเป็นลูกคนดังแต่คุณเอมค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นการผู้ช่วยการสอน
หรือว่าจะเป็นพนักงานยกกระเป๋าในโรงแรมด้วย

รวมถึงพนักงานเสิร์ฟเอ็มก็ผ่านมาหมดแล้วค่ะ

เพราะว่ามีคุณพ่อเป็นต้นแบบที่ดีที่สุด

งานดี เออ งานดี เก่ง
แล้วก็เติบโตมาแบบมีคุณภาพทุกคนเลย